ต่อเนื่องจากที่เล่าไปมีลูกหนี้ที่เป็นผู้หญิงพร้อมทั้งครอบครัวสามชีวิต
ที่บอกว่าโดนซ้อมโดนซ้อมจากฝั่งเจ้าหนี้
เพราะเจ้าหนี้โกรธที่ไปแจ้งความ
แล้วหมาของลูกหนี้ถูกเจ้าหนี้ฆ่าตายด้วย
แต่วันนี้เรามีข้อมูลทางฝั่งเจ้าหนี้นะคะ
คือเจ้าหนี้เขายอมรับว่ามีการทำร้ายร่างกายจริง
แต่เจ้าหนี้เขาบอกว่าลูกหนี้เองก็มีอาวุธ
แล้วทางฝั่งเจ้าหนี้เองก็บาดเจ็บเหมือนกัน
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ไปฆ่าหมาของลูกหนี้ด้วย

จังหวะที่มีการไปคุยกันแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นนะคะ
นี่ค่ะคือเจ้าหนี้เขายอมรับว่าไปทำร้ายร่างกายลูกหนี้ตามคลิปภาพนี้
เพราะว่าเจ้าหนี้ไปถึงบ้านเลยลงไม้ลงมือกันนี่นะคะ
แต่ทางฝั่งเจ้าหนี้เขาอ้างว่าฝั่งลูกหนี้เองก็เหมือนกับมีมีดนะ
ทางฝั่งเจ้าหนี้ที่ไปทวงเงินก็เจ็บเหมือนกันนะเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ทีนี้คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปตอนกลางคืนที่ยืนคุยกันเป็นจังหวะที่เจ้าหนี้กำลังคุยกับลูกหนี้
ในธรรมนองว่ามาทวงหนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ
ซื่อมาก ความรับผิดชอบไม่มี ปัดทุกอย่าง ไม่เคยให้ดอกหนูครบเลย พี่คิดดู เขาเอาเงินต้นหนู เขาอะ เขาเอาเอาเงินหนูมาจ่ายดอกหนูกัน อ่าใช่ พี่ บอกมีเงินออกนะ แต่เปล่าเลย เอาเงินจากหนูนี่แหละ มาส่งดอกหนูอีกที สองคลิปนี้คือมันชัดว่ามันมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นมันมีการไปทวงเงินเกิดขึ้น
แต่มันมีอีกประเด็นนึงก็คือสุนัขของทางฝั่งลูกหนี้ค่ะพันพิษบูชื่อช็อกกี้
อยู่ดีมันก็ตาย ก็เลยตั้งคำถามว่าเจ้าหนี้มาฆ่าเจ้าช็อกกี้หรือเปล่า

เราตามเรื่องนี้ให้นี่คือเจ้าช็อกกี้นะคะเราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเรา
คนที่เป็นลูกหนี้จากพี่สะพ้ายเมื่อสองเดือนก่อน
ตกลงกันว่าจะให้เกรดเอาเงินของเธอไปออกเงินกู้ให้กับเพื่อนที่ทำงาน
แล้วก็มีหลักฐานเป็นข้อความแชทที่คุยกันเรื่องเงินมายืนยันกับนักข่าวด้วยนะคะ
โดยชินฝ่ายเจ้าหนี้เนี่ยบอกว่า ฝ่ายลูกหนี้ยืมเงินจากเธอไป
ตกลงดอกเบี้ยกันร้อยละห้า
แต่ว่าฝ่ายลูกหนี้เอาเงินไปปล่อยกู้อีกทอดหนึ่ง
ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละเจ็ด
เกรดก็คือทางลูกหนี้มายอมรับกับชินเจ้าหนี้ว่า
เงินที่เอาไปไม่ได้ไปปล่อยกู้แต่เอาไปใช้ส่วนตัวแต่เดี๋ยวจะคืนเงินให้นะ
คืนเงินต้นให้เดือนละหมื่นนะแล้วก็จะจ่ายดอกเบี้ยให้ทุกวันวันละสามร้อย
แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายลูกหนี้ทำไมโกหกตั้งแต่แรก
ก็เลยเริ่มไม่เชื่อใจ จนถึงวันที่ให้เซ็นสัญญาเงินกู้
เธอก็มาเขียนในสัญญาเหมือนกับว่าจะมีการยึดทรัพย์ของเกดทั้งหมดในบ้าน
เพราะกลัวว่าจะไม่ได้เงินคืน
สิบมิถุนายนก็เลยเอาสัญญาฉบับนี้ไปให้สามีของเกดดู
แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายของเกดไม่เปิดรั้วบ้านนี่นะคะ
คือตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปยึดรถยกรถอะไรนะ
หลังจากนั้นสามวันทางฝั่งลูกหนี้ไปแจ้งความจับเธอได้ยังไง
เพราะเธอก็ไม่ได้แบบโอ้โหไปทำอะไรโหดร้ายรุนแรงเธอบอกแบบนี้
มองว่าฝ่ายลูกหนี้นั่นแหละหัวหมอกับเธอก่อน
ทำไมไปแจ้งความใส่เจ้าหนี้เฉยเลยทั้งๆที่ตัวเองเป็นหนี้เป็นลูกหนี้แล้วไม่ยอมคืนเงิน ทีนี้วันที่มันเกิดเหตุทำร้ายร่างกาย ทาง
ฝั่งเจ้าหนี้บอกว่าสาเหตุก็คือฝั่งลูกหนี้พูดจาท้าทายอะ ฝั่งลูกหนี้บอกว่า ไม่คืนเงินให้ ก็เลยยอมรับว่ามีการทำร้ายร่างกายกัน
คือพี่ชายของเธอเริ่มต่อยสามีของลูกเกดที่เป็นลูกหนี้ก่อนนะคะเพราะว่าโมโห
แต่สามีเกรดมีมีดนะจะเอามีดมาแทงฝั่งเธอด้วยนะ
ก็เลยต้องสู้เพื่อป้องกันตัวอันนี้เธอยอมรับว่ามันมีการทำร้ายร่างกายกัน
แต่เรื่องสุนัขที่ตายอะไม่เกี่ยว ทางฝั่งเจ้าหนี้ทางฝั่งคุณชินบอกว่าไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องไม่ได้ไปฆ่าสุนัขค่ะ
พ่อเขาอะ ใช้มีดวิ่งไล่แทงทางหนูก่อน เขาว่ามีอาวุธติดตัว ค่ะ
พอเขาเอามีดไล่แทงเสร็จปุ๊บก็พี่ชายกับเพื่อนอะเพื่อนพี่อะเขาก็มา หยิบพอตะลุบหยิบมีดได้ปุ๊บเขาก็
ไอ้นี่เลยเขาก็เลยอาการอย่างนั้นแต่หมาตายได้ยังไงพวกหนูไม่รู้เขาบอกหมาตายในบ้านแต่พวกหนูไม่ได้ก้าวเข้าบ้านเขาเลยพวกหนูอยู่หน้าถนนอยู่นอกรั้วเขา
เหมือนเหมือนเราอาจจะกลับไปที่หลังเลยมา ใช่แต่ว่าหนูไม่ได้ไปพี่เพราะว่าเขาบอกว่าอ่าหมาเขาตาย
เพื่อนมาช่วยบอกเอามีดออกทีนึงไม่ไหวแล้วหมดแรงเขาก็มา
จับมีดออกแล้วก็กระทืบไป อืมก็คือช่วยกันรุมกระทืบ ใช่ อืมเพื่อป้องกันตัวด้วยเนาะ ใช่ครับพอเขาแทงผมไปแล้วอะ

ไปที่บ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ก็ยังมีร่องรอยคราบเลือดของคนในบ้าน
แล้วก็มีรอยคราบเลือดของสุนัขค่ะ
ที่ยังกองอยู่ริมบันไดทางเข้าบ้าน
ยังมีกลิ่นเลือดกลิ่นอะไรอยู่เลยเนี่ยค่ะ
คือทางบ้านเขาก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะเนี่ย

สุนัขของเกดหลุดไปกัดสุนัขในหมู่บ้านอีกตัวนึงค่ะ
ตอนนั้นเจ้าของก็คือเกรดเนี่ยพยายามจะไปห้ามสุนัข

ก็ต้องใช้สายยางคล้องดึงคอให้มันแยกออกจากกัน

มันก็ไม่ได้รุนแรงที่จะทำให้สุนัขตายนะ

เพื่อนบ้านก็สังเกตว่าตอนนั้นไม่ได้มีใครเข้าไปในบ้านเกรดจริง
ส่วนสุนัขที่อยู่ในบ้านมันก็ไม่ได้ส่งเสียงร้องอะไร
มารู้อีกทีก็คือสุนัขมันตายอะค่ะ ครับ ไม่น่านะถ้าว่าตีที่แบบว่าตีอย่างนั้นหมาพันธุ์ใหญ่ขนาดนั้นตีแบบนั้นคงไม่ตายหรอก แล้วมันก็ไม่
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณเกดคนเจ็บ

เขาก็ยอมรับว่าเอาเงินจากอีกฝ่ายมาจริง
แต่ไม่ได้หนีก็ตกลงกันแล้ว
แต่อีกฝ่ายนึงมาหามายึดรถจักรยานยนต์เขาสองคัน
วันนั้นตัดสินใจให้รถไปเพราะไม่อยากมีปัญหาไม่อยากทะเลาะ
แต่ตัวเองก็กลายเป็นว่าไม่มีรถจะใช้ไปทำงาน
อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าจะคืนรถให้คันหนึ่งก่อนก็แล้วกัน
พอไปทวงถามก็บอกให้รอ
ก็เลยเสนอไปว่าถ้าเคลียร์กันไม่รู้เรื่องไปเคลียร์ที่โรงพักนะ

ไปแจ้งความสิบสี่มิถุนายน
แต่กลายเป็นว่าสิบห้ามิถุนายนฝั่งเจ้าหนี้มาเลย

แล้วมีเรื่องทำร้ายร่างกายกันจนบาดเจ็บ

ส่วนเรื่องสุนัขเจ้าช็อกกี้

หลุดไปกัดสุนัขอีกตัวหนึ่งจริง
ครับตอนนั้นเธอเองก็เจ็บก็เลยเอาสายยางรัดตัวสุนัขเพื่อให้แยกออกจากกันตอนที่มันกัดกันอยู่อะ
เธอก็โดนสุนัขกัดเขาที่มือ
พอแยกสุนัขออกจากกันได้เธอก็พาเจ้าช็อกกี้สุนัขของเธอเข้าบ้าน

แต่ตอนนั้นช็อกกี้มันยังไม่ได้เป็นอะไรนะ
กลับมาบ้านตอนเที่ยงคืนอ้าวช็อกกี้มันตาย นอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน ตรงนี้แหละเธอก็เลยสงสัยว่าไอ้ช่วง
ที่เธอไม่อยู่บ้านไปแจ้งความอะ มีใครมาทำอะไรเจ้าช็อกกี้หรือเปล่า ทำไมเธอสงสัยแบบนั้นเธอบอกว่าก็เพิ่งมีเรื่องกันมาไง ครับ
มีเรื่องกันมาเพราะว่าตอนเอาช็อกกี้เข้าบ้านมันยังไม่ตายนะ
ช่วงจังหวะเธอไม่อยู่มันเกิดอะไรขึ้นอะ

เธอก็เลยยืนยันว่าเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ทั้งเรื่องของการทำร้ายร่างกายทั้งเรื่องของสุนัขของเธอด้วย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกสองฝ่ายมาคุย
ก็เรียกมาคุยมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วแหละ
ตำรวจบอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหาทางฝั่งผู้ก่อเหตุ
ก็คือทางฝั่งเจ้าหนี้ที่ไปทวงหนี้ค่ะ ครับ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ทีนี้ไอ้เรื่องหนี้สินทางฝั่งคนเจ็บถ้าเป็นลูกหนี้จริงเป็นหนี้กันจริง
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดหลักฐานก็ต้องดำเนินการกันต่อในชั้นศาลเรื่องของการทวงหนี้ก็ว่ากันไป